สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่บันเทิงไทยรัฐนะคะ
เที่ยงแบบนี้จะเจอกับเราสองสาวสวยหรือเปล่าไม่รู้นะคะ
แต่ที่รู้มีข่าวแซ่บมาฝากเช่นเคยเชอรี่แล้วก็พลอยค่ะ
ใช่ค่ะดิฉันว่าดิฉันสวย อ่ามั่นใจไปอีกอะ
พูดแบบนี้ไม่ต้องเหอะตอนนี้แชร์กันเยอะเลยในโลกออนไลน์นะคะ
สำหรับอินดี้อินทัศน์แล้วก็วาวานิชารีนั่นเอง
คู่จิ้นเนี่ยเขาจะมีแค่ฟินไม่ลง
อันนี้จิ้นเพราะฟินเพราะเตรียม
เพราะว่าหลังจากที่มีลายหลุดคุณขาลายแบบร้อนให้ขาเผือกได้แบบทำงานกันอีกแล้ว
ตกลงเป็นไลน์จริงหรือใครปล่อยหรือยังไงนะฮะ
เออนะคะทั้งคู่บอกเลยว่างานนี้โป๊ะแตกจริงค่ะ
เพราะว่าอะไรมีการช่วยกันวางแผนสร้างความฟินให้กับเอฟซี
กระแสดราม่าก็เลยโหมกระหน่ำซ้ำซัดเข้าทั้งฝ่ายหญิงแล้วก็ฝ่ายชายแบบเต็มค่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้อย่าปล่อยให้รอกันนานนะคะ
เพราะว่าสาวาวารีบออกโรงแจงที่มาแชทไลน์นี้แบบทันควันเลยค่ะ
ยอมรับนะคะบอกแบบสตรองสตรองเลยว่าแชทนี้เป็นของจริง
ไม่ได้มีเจตนาจะหลอกลวงใครหรือว่าสร้างกระแสใดทั้งสิ้น
แค่มีการปรึกษาการเรื่องการลงรูปแล้วก็การตอบคำถามเท่านั้น
คือประเด็นในเนื้อหาในการแชทไลน์ที่หลุดออกมา
มันจะมีการ วาวาส่งลูกไปหาอินดี้

แล้วก็มีการถามกันว่าลงรูปนี้ดีไหม
หรือจะเป็นรูปคู่ดีเอาแบบนี้ดีกว่าไหม
จะตอบคำถามกับพี่สื่อมวลชนยังไงดี

คือมีการคุยกันประมาณแบบนี้นั่นเองนะคะ
กระแสก็เลยออกมาแบบนี้บอกว่ามือดีปล่อยแชท
กระแสบอกว่าเป็นฝั่งอินดี้นั่นแหละเป็นคนปล่อย
บ้างก็ว่ากระแสคือหวานใจของฝ่ายชาย
เพราะว่าตอนนี้หลายคนทราบกันแล้วว่า
ฝ่ายอินดี้เนี่ยมีหวานใจตัวจริงคือคุณแก้มยุ้ยนะคะ

แต่ที่แน่เธอบอกว่าเธอมั่นใจนะ

ก็ตอบสื่อแบบนั้นจริงๆ
มันดูเป็นเหมือนการ สร้างกระแส ไหมมันเป็นการเตรียม กันสร้างกระแสด้วยไหมคะ
ว่ามันเป็นเรื่องของงานงานคู่เนาะภาพรวมอะไรอย่างเงี้ย
เวลาจะตอบอะไรก็เลยจะคุยกันก่อน
ตอบกันประมาณนี้เราโอเคไหม
ในเจตนาของวาก็คือทำเพื่อให้เราทั้งสองคนสบายใจ
ในการที่เราจะลงรูปอะไรหรือว่าจะ สื่อข้อความไปในทางไหน

ปกติ อย่างก่อนหน้านี้ว่าวางพูดเหมือนความสัมพันธ์มันจะแบบน่าจะดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ใช่ ก็ การพัฒนา
นิทกันมากขึ้นในช่วงที่เราทำงานด้วยกัน

มือนเราเงิบเหมือนเราเงิบโดนผู้ชายเทอะไรอย่างเงี้ยเออเรารู้สึกไงบ้าง รู้สึกไงบ้างคะตรงนี้ ก็ ก็ไม่

เริ่มใช้ประสบการณ์จากข่าวครั้งที่แล้ว
ปกติเนี่ยถ้าอยู่ตรงนี้จะน้ำตาคลอ

รง ก็ก็เริ่มแบบเอ่อพยายามมีสติแล้วก็ค่อยๆค่อยๆคิดว่าเดี๋ยว

แล้วก็ไม่ได้มีใครเข้าไปด่าอะไรแต่อย่างใด
แต่ว่าคือก่อนหน้านี้มีกระแสข่าวใช่ไหม
คือก่อนหน้านี้หลายคนจิ้นกันให้คู่นี้เป็นแฟนกันจริง
แต่คือฝันต้องสลายเพราะว่ามีสาวออกมาแฉอีกหลายรายเลย

ท้ายที่สุดก็มีตลบหลังอีกทีนึง
บอกว่าแฟนตัวจริงมีแล้วชื่อแก้มยุ้ย
ยังด่าไม่ทันซาก็เลยโดนเรื่องนี้ไปอีกว่าเออคู่นี้เป็นคู่จิ้นที่แบบเตรียมเตรียมกันมาก่อน
เออก็กลายเป็นอีกหนึ่งคู่ที่แฟนบอกว่าฟินไม่ลงหลายกระแสเขาบอกมาแบบนี้
ซึ่งทีมข่าวบันเทิงของเราก็ไปถามทางคุณแม่ของหนุ่มอินดี้
คุณฮันนี่คุณฮันนี่เขาบอกว่าไม่รู้ไม่รู้เรื่องเหมือนกัน
แต่เรื่องของอินดี้กับวาวาเนี่ยก็ปล่อยให้เป็นเรื่องของกระแสคู่จิ้นไปจะดีกว่า
คือจริงแล้วเนี่ยต้องยอมรับนะคุณผู้ชมว่าการออกงานแพ็คคู่หรือการที่มีคู่จิ้นเนี่ย
มันจะช่วยส่งเสริมกันในเรื่องของการทำงานใช่
อันนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์หรือเปล่านะคะของดาราในยุคนี้ที่ใช้กระแสคู่จิ้นมาช่วยกันสร้างข่าว
พอมีข่าวปุ๊บก็มีงานอีเวนต์เข้ามาไงถูกต้องไหม
รายได้ก็ดีแต่ก็เสี่ยงหน่อยนะกับกระแสด้านลบเหมือนกันก็แล้วแต่ก็ว่ากันไปแล้ว
วาเขาสตรองเพราะว่าณจุดนี้เนี่ยวาวาผ่านอะไรมาเยอะแล้วดราม่าก่อนหน้านี้ก็เข้มข้นมากนะคะคุณผู้ชม